ไปดูคู่จิ้นในจอกันหน่อยดีกว่า
นอกจอมาเนี่ยนานทีได้เห็นเขาแบบมารับงาน

นยุคและวิววรรณรสนี่

แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศไม่ได้ถ่ายละครนะคะ

ปกติเราเห็นใช่ไหมดารงดารารับงานลำเนี่ยนะคะตามสถานที่ต่าง
แต่เนี่ยรำมโนราคุณผู้ชมยากนะ
นี่เป็นพิธีหล่อทององค์สมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชค่ะ
จัดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมเอาจริงคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปเราไม่ค่อยได้เห็นทั้งคู่ในชุดการรำมโนราแบบนี้เลย
ไม่เคยเห็นเลยแล้วที่แปลกตามากคือสนยุคค่ะ
รำอยู่ไกลนั่นเลยนะคะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ที่ได้เห็นทั้งคู่รำกันแบบจัดเต็มแบบนี้คุณผู้ชม
ดูบทบาทนางรำมโนราของน้องวิวกันหน่อยดีกว่า
มาอยู่ในชุดนางรำมโนราใส่แล้วขึ้นคุณผู้ชมนะ
ใส่แล้วสวยแล้วออร่านางรำมาเลยบวกกับท่วงท่าร่ายรำ
อย่างท่าพื้นฐานท่าหมุนโนราเขาจะรำแบบไม่ได้เหมือนรำแบบรำไทยนะ
มันจะมีท่าที่แบบว่าจังหวะค่อนข้างยากนิดนึง
แล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าวิวเนี่ยเตรียมรันวงการนางรำแล้วนะคะ
รำบวงสวงรับงานทั่วราชนาจักรนะจ๊ะไปดูในอินสตราแกรมคนใกล้ตัวของวิวค่ะ
เห็นว่าเธอเนี่ยเตรียมตัวกับงานนี้มาอย่างมากนะคะอย่างที่บอกไปคุณผู้ชม
โนรารำยักษ์นะ มีครูด้วยนะคะต้องฝึกซ้อมเป็นอย่างดีคุณผู้ชมค่ะ ใช่
ต้องให้ท่วงท่าสวยงามก่อนจะไปรำเมื่อวานนี้คุณดูเห็นไหม
โอ้โหตั้งใจจริงจริงอ่อนช้อยมากนะฮะและภายในงานค่ะ
นอกจากจะมีการรำบวงสวงของเหล่าดาราแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อย
เป็นคลิปที่วิวเนี่ยถ่ายมากับการแสดงของมโนรากับการใช้ปากคาบขอนไม้คุณผู้ชม
ไม่ใช่ใครก็ทำได้คุณดูขอนไม้อันใหญ่นะ หนักหกสิบกิโลกรัม
ขอนไม้ว่าหนักแล้วคุณผู้ชมยังไม่พอมีคาบเรืออีกด้วยโอ้โห
นางรำมโนราต่างเนี่ยเวลาทำการแสดงเนี่ยนะจะมีครูมาช่วย
ครูมาช่วยให้การแสดงราบรื่นแล้วก็จะมีพลังในการรำโชว์ต่างๆให้แบบราบรื่นสวยสมบูรณ์ ขนลุก สวยงามค่ะเก่งมากด้วย
สรุปวิวไม่อยู่นะวิวเคยงอนเจดไงไม่พาไปแบบมูตามตามรอยพี่มดดำ
เจดพระสิทธิ์กับพี่มดดำคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่

แล้วที่เขาต้องไหว้ต้องขอเพราะเขาทำธุรกิจไงเครื่องสำอางอะ
เห็นไหมมูเตลูเข้าแล้วออกยากเพราะเข้ามาแล้วปังทุกคน